มาดูบรรยากาศเทศกาลกินเจกันบ้างครับ
ที่สารเจ้าลิฟหกตัวจังหวัดชุมพร
ก็มีวิธีการอัญเชิญพระรูปศักดิ์สิทธิ์

แล้วก็ออกโปรดประชาชนรอบเมืองชุมพร

รายงานสดมาจากจังหวัดชุมพรครับ ขบวนอัญเชิญองค์พระแล้วก็เทพเจ้าของศาลเจ้าลิฟฮกตัวจังหวัดชุมพรนะครับได้ตระเวนไปตามตลาดของในตัวเมืองชุมพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้ขบ
ก็กลับเข้ามาที่ศาลเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักเป็นไปตามประเพณีในเทศกาลถือศีลกินเจของชาวจังหวัดชุมพรครับ
ความคึกคักนะครับมีการจุดประทัดหลายแสนลูกเลยทีเดียวนะครับ
ตามความเชื่อในขบวนแห่องค์พระศักดิ์สิทธิ์
จากศาลเจ้าลิฟหกตัวจังหวัดชุมพร

ตัวไทจื้อไทเสียงเหล่ากงไต่ฮงโจซือแล้วก็พระแม่กวนอิมเป็นต้นครับ
โดยอันเชิญขึ้นเกี้ยวแห่ไปพร้อมกับม้าทรงประทับร่างองค์เทพเจ้าครับ
ก็จะมีม้าทรงประมาณ สามสิบ คนต่างแสดงอภินิหาร
ด้วยการใช้สัตราวุธแล้วก็ของมีคมต่างตามโบราณประเพณี
ทิ่มแทงตามร่างกายครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับ
ม้าทรงจะทรมานตัวเองเพื่อการรับเคราะหกรรม
แล้วก็ความโชคร้ายแทนผู้ที่ถือศิลป์กินเจนั่นเองครับ
โดยระหว่างการทำการทรมานตัวเองอยู่เนี่ยนะครับ
ผู้ที่เป็นม้าทรงเชื่อว่าจะไม่รู้สึกตัว
หลังเสร็จพิธีรอยแผลต่างก็จะหายไปได้เองครับ
โดยขบวนแห่องค์เทพเจ้านะครับได้เคลื่อนออกจากศาลเจ้า
เลี้ยวขวาผ่านห้าแยกชุมพรรามาไปตามถนนทวีสินค้า
เลี้ยวขวาเข้าถนนเรียบทางรถไฟ
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนะครับผ่านถนนกรมหลวง
ซึ่งจุดนี้จะมีหัวรถไฟโบราณอยู่กลางถนนนะครับถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชุมพรเลยทีเดียว
จากนั้นขบวนก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนศาลาแดง เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหน้าตลาด ก่อนจะวกกลับเข้ามาที่ศาลเจ้ารวมระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตรครับ
โดยตลอดเส้นทางนะครับจะมีชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ผู้ที่ถือศีลกินเจได้ร่วมกันตั้งโต๊ะบูชาที่หน้าบ้านมีเครื่องเส้นไหว้อย่างเช่นข้าวสารผลไม้ต่างๆตามประเพณี
เพื่อให้ม้าทรงเข้าไปรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ให้พรบรรยากาศก็ตลอดสองข้างทางนะครับก็เป็นไปอย่างคึกคัก
มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวรอชมขบวนเพื่อสืบทอดประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานของคนไทยเชื้อสายจีน
ซึ่งศาลเจ้าลิฟฮกตัวแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชุมพร แล้วก็เป็นจุดหลักสำคัญนะครับในการประกอบพิธีต่างๆในช่วงเทศกาลกินเจมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
และในช่วงค่ำนี้นะครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปก็จะมีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถือได้ว่าเป็นพิธีกรรมสำคัญของศาลเจ้าลิฟหกตัวด้วยนะครับ
ก็คือพิธีกรรมลุยไฟเดี๋ยวเราจะมาชมภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งในช่วงของรายการไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดชุมพรครับ